ส่วนช่วงนี้ครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
นัดแรกนะครับแข่งขันในวันที่ สี่ มกราคมนี้ไปติดตามความพร้อมของพวกเขาจากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
แข้งช้างศึกทีมชาติไทยนะครับวันนี้ลงฝึกซ้อมเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
เฉพาะการเล่นเกมลับที่จะไว้ใช้รับมือกับทีมชาติเมียนมาร์
ที่มีเกมโต้กลับเป็นจุดเด่นครับ
การซ้อมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาของแข้งช้างศึกทีมชาติไทย
ก่อนพบกับเมียนมาร์ในรอบรองชนะเลิศ
นัดแรกศึกชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิครับ สองพันสิบ
ในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
และอนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ สิบห้า นาทีเท่านั้น

ยังมีสื่อมวลชนจากเมียนมาร่วมทำข่าวด้วย
เพื่อสมาธิของนักกีฬาในการทบทวนเทคติก
โดยการซ้อมจะเน้นการจำลองสถานการณ์เกมโต้กลับของเมียนมาร์ที่เป็นจุดเด่น
เพราะเมียนมาร์มีนักเตะความสามารถเฉพาะตัวดีและมีความเร็วหลายต่อหลายคน
ก็ซ้อมทบทวนแท็กติกทั้งหมดนะครับ
นะฮะแล้วก็ระบบที่เราเคยเล่นมาฉะนั้น
เพื่อให้เด็กมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดูเรื่องสปีดบอลน้ำหนักบอลอะไรด้วยนะครับ

ฉะนั้นเราก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าเวลาเราเล่นเวทีเอเชียเนี่ย

ส่วนสื่อมวลชนของเมียนมาร์เองก็ให้ความสนใจนะครับ

ที่มาทำข่าวทีมชาติไทยซ้อมได้เปิดเผยว่า
เกมนี้เป็นเกมที่แฟนบอลเมียนมารอคอยในการเจอกับทีมชาติไทย
เพราะล่าสุดตัวเข้าชมกว่า สามหมื่นห้าพัน ใบที่ทยอยออกมาขายก็ใกล้จะหมดแล้ว
เพราะพวกเขาก็หวังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ได้ในรายการชิงแชมป์อาเซียน

ก็ลงข่าวกระตุ้นปลุกใจทั้งนักเตะและก็แฟนบอลของตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ว่าความฝันของพวกเขาใกล้จะเป็นจริงในการที่จะคว้าแชมป์ครั้งแรกมาของให้ได้
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเจเจนะครับเป็นล่ามของเรานะครับ
จะให้มาพูดถึงหนังสือพิมพ์ของเมียนมาร์นะครับที่ลงข่าววันนี้นะครับ
ลงประเด็นได้น่าสนใจด้วยนะครับ
อันนี้หนังสือพิมพ์เล่มแรกเลยครับหนังสือพิมพ์ย่างกุ้งอันนี้ถือว่าเป็นที่นิยม

เราจะได้ไปถึงความฝันของซูซูกิอีกไม่นานนี้แหละ
เขาเขียนไว้ว่าถึงจะเป็นช้ำหรือไม่เป็นช้ำก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย
เราก็ได้มาแข่งในทีมซูซูกินี้ครับ ก็คือการภูมิใจของประเทศเมียนมาแล้วนะครับ
เพราะว่าเมียนมาร์เองก็เพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้เป็นครั้งที่สองในรอบ สิบสอง ปี

ส่วนอีกเล่มหนึ่งครับ นี่คือการ analysis ก็คือการวิเคราะห์ นักเตะไทยครับ

คนพม่าถ้าให้ดีก็ต้องระวังห้าคนนี้ครับนักเตะห้าคนนี้ครับนักกีฬาห้าคนนี้
จากที่ได้คุยกันก่อนอันนี้ก็มีการวิเคราะห์ได้น่าสนใจเลยนะครับ บอกว่าธีรศิ
จับตามองนะครับเพราะว่าทำไปสามประตูสราวุธมาสุขนะครับอันตรายในเรื่องของความเร็วนะครับรวมไปถึงชนาธิปสงกระสินที่ เป็นนักเตะที่อันตรายของทีมชาติไทยนะครับและนี่เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
จากย่างกุ้งนะครับเกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ